ในปีนี้ค่ะเราจะมีการเป็นแนวรุกการทำงานไงบ้างนะคะในการช่วยเหลือประชาชนหรือดูแลด้านการเมืองเรื่องอภิปรายต่างๆ
ดูแลไหมที่นี่เราดูแลป่ะดูแลแล้วคุณจะถามทำไม
ผมก็ทำให้ประชาชนเนี่ย นะทำให้ประชาชนให้อยู่ดีกินดีเพิ่มมาก
ซึ่งท่านชี้แจงได้อยู่แล้วไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ ท่านอย่าวิ่งไล่ลุงตรงนี้นี่ หน่วยความมั่นคงต้องติดตามสถานการ
เขาทำไงก็เขาเขาทำ วิ่งไปอย่าให้มันปั่น
อย่าให้เป็นอย่าให้ ผิดกฎหมายแล้วกัน ยืนยันว่ามีการสั่งปิดนะครับเพราะว่าตอนนี้ กลุ่มกลุ่มนักกิจกรรมก็กังวลว่าอาจจะมีการสั่งปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ตรงสวนรถไฟ ระงับไม่ให้วิ่ง สั่งปิดที่ไหน ระงับระงับไม่ให้ เขาจะ

ผมจะทำยังไงได้ผมไม่ใช่ช่อเนี่ย
เราจะไปวิ่งเชียร์ลุงด้วยไหมครับ ใช่ไหวอยู่เลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ